ความเคลื่อนไหวของนักเตะทีมชาติไทยนะคะก่อนที่จะลงสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
พบกับญี่ปุ่นค่ะซึ่งเมซิเจชนะทิพย์สงกระสินนะคะก็ออกมาบอกว่า
ต้องการเก็บชัยชนะให้ได้แม้ว่าจะรู้ว่าทีมคู่แข่งแข็งแกร่งก็ตามค่ะ
การฝึกซ้อมเมื่อวานนี้นะคะที่สนามสุพัชลาไสยค่ะมีสื่อญี่ปุ่นไปรอทำข่าวของทีมชาติไทยนอกเหนือจากเกาะติดทีมชาติของตัวเองค่ะก่อนที่จะพบกันในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนัดที่สองกลุ่ม บี ซึ่งเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินนะคะมิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นค่ะว่าอยากจะพบกับญี่ปุ่นซึ่งมีหลายคนได้ไปเล่นในลีกยุโรปแล้วก็เป็นทีมที่แข็งแกร่ง
แต่ทีมชาติไทยก็มีแนวทางเป็นของตัวเองนะคะทุกคนรู้ว่าควรจะเล่นอย่างไรเพื่อเอาชนะญี่ปุ่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลชาวไทยที่พร้อมจะหนุนหลังซึ่งก็หวังจะใช้ความคล่องแคล่วช่วยทีมเก็บชัยชนะปูทางสู่การไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งแรกของประเทศไทยค่ะ ต่อกันที่สมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี นะคะก็ลงข่าวความพร้อมก่อนเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของทุกคู่ในโซนเอเชียวันพรุ่งนี้ผ่าน